คุณผู้ชมค่ะจากหนุ่มหล่อผ่านไปแล้วมาที่อีกหนึ่งหนุ่มหล่อดี

เกรทวรินทร นี่ไงคนนี้แหละ
เพราะว่าเขาเมียวเมียวเหงา

รักแมวมากคุณผู้ชมอย่างเกรทวรรณฑร
ผู้หญิงไม่สนใจแล้วนะไม่อยากมีแฟนแล้วนะคะ

เป็นแมวสามขาเป็นแมวลายปลาสลิดเนี่ย
เมื่อก่อนไข่ตุ๋นเป็นแมวจรเจอแถวบ้านก็เอาอาหารให้กินนี่แหละปกติ
แต่ปรากฏว่าไปมาน้องติดเชื้อที่ขาหลังขวาแล้วถ้าคือถ้าไม่ตัดออก
เนี่ยนี่เห็นไหมนั่งเล่นเกมดูบอลไปเลยอะ ถ้าไม่ตัดออกอะคือน้องก็จะแท้ๆไปเรื่อยๆ เออนะ
สุดท้ายก็คือสงสารพาไปหาหมอเสร็จปุ๊บไม่มีคนดูแลเอามาเลี้ยงที่บ้าน
เจ้าของไปซะเลย ใจบุญหนุ่มโสดแล้วอยู่อย่างเงี้ยคุณผู้ชมจริงๆนางบอกว่าหลงรักมากอยากอัดคลิปลงทุกวัน
เรื่องมีแฟนอะเพราะว่ามีไข่ตุ๋นอยู่เป็นเพื่อนแล้วเอาไปฟังเสียงหน่อยคน
หลงรักแมวไม่คิดจะมีเมียแล้วเหรอเนี่ย
น้องขาเจ็บ เคยให้อาหารกันแล้ววันหนึ่งเขาขาเจ็บมาแล้วเราก็เลยแบบ สงสารก็เลยพาไปหาหมอ
หมอบอกว่าต้องตัดเท่านั้นเพราะว่าเขาเริ่มแทะขาตัวเองแล้วอะเพราะเขาไม่รู้สึกแล้ว
ถ้าปล่อยเขาออกไปเขาก็ไปสู้กับแมวตัวอื่นไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ใช้ชีวิตยากก็เลยต้องเอาเข้ามาเลี้ยงที่บ้าน
ไหมคะทาสแมวไหม นางอ้อนยังไงบ้างคะ ทาสทาสครับก็ยอมรับว่าทาส
เอาหัวมาไถตลอดร้องตลอดอุ้มแล้วก็เงียบวางก็ร้องอุ้มก็เงียบอย่างนี้
น่ารักรักแมวทำไมยังไม่มีแฟนสักทีเกรทอะงงมาก
ก็มีแมวอยู่ตอนนี้ แฟนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เรื่องจริงเรื่องจริงแฟนเดี๋ยวค่อยว่ากัน เอาเหรอ เอาเรื่องจริง
แฟนค่อยว่ากัน อืมรักแมวมาก
น่ารักจังเลยคุณผู้ชมค่ะอยากเป็นธาตุแมวบ้างจังเลยนะคะ